เอาไปดูเหตุระทึกกลางดึกโอ้โหน้ำท่วม
ยังไม่หนำใจหรือยังไงเนี่ยไฟไหม้อีกแล้ว
ไฟไหม้ใจกลางเมืองหาดใหญ่ครับเสียหายไปสามหลังนะครับ
ยังระบุสาเหตุไม่ได้แต่บ้านต้นเพลิงเขาบอกว่าบ้านนั้นมีชายสติไม่ดีอาศัยอยู่ครับ
โอ้โหไหม้แรงนี่ นี่กลางดึกครับคุณผู้ชมฮะ ไฟไหม้เป็นซอยหลังโรงพยาบาลมิตรภาพสามัคคีนะครับ ค่ะ
หรือว่าโรงพยาบาลเสียงตึ้งนะครับ
ตรงข้ามกับวัดมงคลเทพารามในถนนแสงสีเขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลาฮะ
ฉีดน้ำเข้าไปเข้าไปได้แค่คันเดียวนะ นะครับแล้วจุดที่ไฟไหม้มันเป็นห้องแถวนะครับ ค่ะ
ให้เช่าชั้นเดียวปลูกติดกันสามหลังคุณผู้ชม ไฟไหม้แรงเนี่ยฮะไฟไหม้แรงจริงๆ
จากโครงสร้างของห้องแถวเนี่ยมันเป็นไม้ไงรถดับเพลิงนะครับ
ก็ฉีดน้ำอยู่สักพักใหญ่ก็สามารถดับไฟได้สำเร็จครับ
ไปสำรวจความเสียหายเบื้องต้นพบว่าห้องแถวในเสียหายสามหลังเลย
โดยเฉพาะหลังแรกที่คาดว่าจะเป็นต้นเพลิงเสียหายทั้งหมดครับ
หลังจากมีชายสติไม่ดีเนี่ยนะครับคือเขาอยู่บ้านหลังนี้คนเดียว
แล้วก็ชอบเอาของเก่าเอาขยะมาเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
เหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับ ส่วนผู้หญิงที่มีบ้านอยู่ติดกับบ้านต้นเพลิง ครับ
เล่าบอกว่าได้ยินเสียงคล้ายกับมีคนเทน้ำสักพักได้กลิ่นเหม็นไหม้ฮะ
กลิ่นเหม็นไหม้ไฟลุกพลึบเลยคราวนี้แล้วก็รีบพาลูกและคนในบ้านหนีตายออกมาก่อน
หยิบอะไรไม่ได้มาสักอย่างนะครับหลังเกิดเหตุตำรวจคุมตัวชายสติไม่ดีบ้านต้นเพลิงเนี่ย
ไปสอบสวนก็ยังไม่ยอมพูดอะไรนะครับเดี๋ยววันนี้จะให้พิสูจน์หลักฐานเนี่ยครับ
ผู้ชายคนนี้ฮะ คือเรายังไม่แน่ชัดว่าเขาได้ทำอะไรทำให้เกิดไฟหรือเปล่านะ
แต่เขาเนี่ยอยู่บ้านต้นเพลิงเดี๋ยวพิสูจน์หลักฐานก็จะเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุด้วยครับ